ท่านผู้ชมครับช่วยกันดูภาพถ่ายภาพนี้หน่อย
เผื่อใครเคยไปเที่ยวหาดนางรำที่จังหวัดชนบุรี แล้วถ่ายรูปริมทะเลอ่าเดี๋ยวไปดูภาพเลยนะฮะ อ่าทำไมคะ
หญิงสาวคนหนึ่งเขาไปเที่ยวกับแฟนนะถ่ายรูปอยู่ริมทะเล
ข้างหลังเนี่ยจะมีรูปปั้นชีเปลือยอยู่รูปปั้นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ ค่ะ อ๋อ
แต่เธอบอกว่า ถ้าไปดูที่มันไกลกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยภาพกว้างอีกหน่อยนึง
มันจะมีภาพลักษณะคล้ายคนเนี่ยฮะ ใครอะเนี่ย

วันนั้นไม่มีใครเลยมากับแฟนสองคนนะฮะ
แล้วถ่ายตั้งแต่แปดกรกฎาคมตอนนั้นคนมาท่องมาเที่ยวก็ยังไม่เยอะ

เหมือนคนใส่กางเกงขายาวแล้วก็เอาเสื้อบังแดดอันนี้ภาพที่ดิฉันเห็นนะ
อ่าแต่มันจะเป็นอะไรเป็นเงาสะท้อนเหรอเป็นคนจริงจริงเหรอ

ไม่รู้เนี่ยแต่มันคืออะไรเนี่ยเธอก็เลยสงสัยฮะ

เพื่อจะถามว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ
บางคนบอกว่าเอาเป็นเงาสะท้อนเป็นเงาอะไรยังไงหรือเปล่า
เธอบอกว่าดูเงาเธอก่อนสิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะดูภาพที่นี่
เงาเธอเธอนั่งอยู่บนชิงช้าใช่ไหม

แล้วที่เท้าเธอเนี่ยที่ขาเธอเนี่ยเงามันทอดมาทางฝั่งด้านใน

ปรากฏว่าอ้าวแล้วไปปรากฏเงาใครอยู่ตรงริมทะเล

คนก็ให้ความเห็นอะไรกันเยอะบอกว่าคนนี่แหละจะไปอะไรล่ะเหมือนคุณรัชพรบอกอะ
ก็เหมือนคนแต่ว่าคือถ้าถามดิฉันคือดูยังไงก็เหมือนคนมากกว่าผีอะค่ะเอาง่ายๆนะเอางี้ก่อนแล้วกันนะ

บางทีเวลาถ่ายภาพแบบมันภาพมันซ้อนได้นะคุณนึกออกไหม
มันคือเออเลอร์ของของกล้องมันคือความผิดพลาดของการทำงานของกล้องอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจจุดที่เป็นต้นทางหน่อยครับทุกผู้ชมครับ
หาดนางรำที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
จุดที่ถ่ายติดเงาประหลาด
นี่ฮะตรงนี้เลยนี่คนก็มาเยอะแล้วช่วงนี้

นี่ฮะบรรยากาศทั่วไปก็มีคนมาเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ
ก็เราก็เอารูปนี้ไปให้นักท่องเที่ยวเขาดูอะฮะ
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเงากันมากกว่าเป็นจังหวะคนเดินหรือเปล่า

บางทีเราก็คิดว่าไม่มีใคร

เดี๋ยวฟังเสียงคนที่เขาให้สัมภาษณ์เราหน่อยนะฮะ
อาจจะเป็นจังหวะของคนเดินหรือเปล่าคะเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกอะ
น้ำมันไม่ได้ลึกถึงขนาดที่ว่าคนจะเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอีกอย่างข้างล่างมันมีก้อนหินอยู่อะ

แต่ว่าจังหวะนั้นอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าว่าคนอยู่ข้างหลัง

โอ้โหเห็นแล้วหาดนางรำนี่สวยน่าเที่ยวมากนะ

เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนไปแล้วก็ไปถ่ายรูปจุดนั้นแหละ